คุณผู้ชมคะไฟไหม้ค่ะกลางดึกแล้วก็อยู่กลางชุมชนเลยเป็นบ้านไม้ด้วย
โหมกระหน่ำแต่เหตุการณ์นี้นะคนในชุมชนแถวนั้นบอกว่าเนี่ย
ไม่ได้เกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรหรอก เจ้าของบ้าน แล้วเกิดจาก
เป็นคนจุดไฟเผาเองขนาดตอนที่เกิดเหตุ
ยังยืนยิ้มดูผลงานตัวเองอยู่เลยค่ะ
ดูสภาพไฟที่ไหม้บ้านหน่อยค่ะ
ไม่ได้นอนกันหรอกค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดในชุมชนมีไฟไหม้ขนาด
นี้เนี่ยแล้วบ้านไม้อยู่กลางชุมชนเลย
ที่ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรำค่ะ
เจ้าของบ้านเนี่ยคือในเชิดอายุสี่สิบเอ็ดปี
ดับเพลิงพอมาถึงแล้วนะฉีดน้ำก่อนให้ดับไฟ
กว่าจะดับได้ก็ครึ่งชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะ

เพื่อนบ้านเขาบอกว่าโอ๊ยเห็นเลย

คนใส่เสื้อกล้ามนี่นะคือเพื่อนบ้าน
เขาบอกว่าเนี่ยเชิดเดินวนไปเวียนมาแถวบ้าน

แล้วหลังจากนั้นเชิดไม่ได้มีท่าทีตกใจ
ไม่ได้ตะโกนบอกใครช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้
ไม่เลยค่ะ ในเชิดมองดูผลงานที่ไฟมันไหม้บ้านตัวเอง ครับ
แล้วก็ยืนยิ้มอยู่ โอ้ยเราไปคุยกับน้าสาวของนายเชิดหน่อยค่ะ ครับ
น้าสาวเล่าให้ฟังว่าหลานฉันเนี่ยเขามีอาการแปลกนะ
ก่อนหน้านี้เคยให้รถให้หลานเอาจักรยานไปใช้

น้าก็เลยถามเชิดเองจะเอาจักรยานไปขายทำไมอะ

แล้วน้าก็เลยเชื่อว่าคราวนี้เชิดคงจะเผาบ้านตัวเองแหละ
อยากให้ตำรวจเอาตัวเชิดไปให้หมอตรวจหน่อย

กลัวเหลือเกินนี่ขนาดบ้านตัวเองยังเผาได้
กลัวว่าอีกหน่อยอาจจะไปทำร้ายชาวบ้านนะคะ
ไม่ใช่แล้วคุณ เอาจักรยานของหนูไปขายหนูให้ขี่แล้วเอาไปขาย

ประชาชนเนี่ยแถวนี้เป็นพยานให้ได้หมดเลยค่ะ

แต่เอาไปขายเราสงสารก็เลยไล่เอามีดแทงถามได้เลยค่ะ

นี่ไงจักรยานฉันให้เอาไปขี่มันเอาไปขายเฉยเลย
ทีนี้ตำรวจสพเมืองบุรีรำนะคะก็ต้องเอาตัวเชิดมาสอบค่ะ
เชิดเขาบอกแบบนี้ผมไม่ได้เผาบ้านคุณตำรวจ
เชิดคือคนนี้นะเสื้อชมพูชมพูแขนยาวเนี่ย
แล้วก็บอกว่าไอ้ที่ไฟมันไหม้บ้านเนี่ย
ไฟฟ้ารัดวงจรตำรวจไม่เชื่อหรอกค่ะ

แล้วเดี๋ยวจะต้องเค้นสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ